นี่แหละครับคุณลุงคนนี้ นั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วลวกก๋วยเตี๋ยวครับอย่างที่บอกว่าไปรังสิตไม่ได้พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วทำไมยกมือไหว้คือผู้หญิงนะครับในร้านขายเครื่องสำอางเขาก็จะเดินไปไล่
เนี่ยครับยกมือยกมือไหว้แล้วบอกว่าใจร้าย
ผู้ชายคนนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านขายเครื่องสำอางนะครับแล้วก็ทำอย่างที่ผมเล่าไป
พนักงานผู้หญิงเพียงคนเดียวในร้านนะครับก็นะครับจะเดินไปไล่
ผู้ชายคนนี้ก็รูดซิปกางเกงนะครับแล้วก็ทำแบบนั้นอยู่สายตาก็จับจ้องมา
เธอรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปไล่ครับคุณลุงก็เลยยกขึ้นยกมือขึ้นมาไหว้
เหมือนพูดตัดเพาะบอกใจร้ายแบบนี้นะ
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าของร้านก็โทรไปแจ้งตำรวจในท้องที่แล้วนะครับ
เอานะครับลองฟังเสียงของพนักงานขายเครื่องสำอางหน่อยครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมเขาขับรถอะไรมา

อืม เขาก็ยกยังยกมือไหว้แล้วเขาก็แบบ ยังช่วยตัวเองช่วยจับจับ จับที่
ตอนหนูนั่งอยู่ในร้านยังข้างในอยู่ค่ะ

ไม่งั้นแจ้งตำรวจนะไปเลยแล้ว